มันก็มีคนบางคนที่ชอบหากินบนความทุกข์
ความเดือดร้อนของคนอื่น
เห็นคุณบินเขามีคนศรัทธาเยอะ

ให้คนโอนเงินเข้าไปจะเอาไปช่วยคนอื่นต่อ

คุณบินทนไม่ไหวต้องไปแจ้งความเอาผิด
กับบุคคลที่มาทำตัวแบบนี้แหละครับ
ไปเอาเงินของคนที่เขาอยากจะช่วยคน

เพจดังกล่าวเปิดเป็นกลุ่มสาธารณะด้วย

ตัวเขาเองเนี่ยโอนเงินไปให้

อ้างว่าจะไปช่วยคนเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วก็ไปหลอกลวงนะฮะ
หลอกลวงให้คนที่ชื่นชมและชื่นชอบศรัทธาในตัวผมเนี่ยหลงหลงเชื่อ

แล้วก็มีคนที่เสียหายเยอะมาก
เป็นพระเป็นชาวบ้านนะครับ

หลอกว่าบินบริษจะไปแจกที่นู่นที่นี่เอาเงิน
ใครอยากได้เงินตอนนี้โอนให้คนละพันมาก่อนมันเป็นอัน
ที่ทำให้ผมเสียหายมาก
ผมไม่ได้ไปทำตามในสิ่งที่เขาพูดเขาบอกมา
เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากจะ

เขาจะไปอ้างตามวัดตามชุมชน

ก่อนเดี๋ยวผมจะประสานเข้าไปแจกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้เงินของคนที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วไปก่อนด้วยนะ
เออแล้วก็มีคนแบบที่อยากช่วยก็โอนเงินเข้าไปให้อีกแล้วติดตามอยู่สามแสนกว่าคนนะคุณผู้ชม
เยอะมาก โอ้เยอะเหมือนกันนะสุดท้ายนะอันเนี้ยก็ถือว่าเข้าความอ่า
เข้าข่ายความผิดนะทั้งพรบคอมแล้วก็ช่อกงเป็นคดีอาญาด้วยตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามผู้แอบอ้างในการสร้างเพจ
ค่ะ อืม ค่ะ ทำได้ยังไง